มูลนิธิกระจกเงาได้เปิดเผยสถิติเด็กหายนะครับว่ามีแนวโน้มลดลง
แต่ว่าปัญหาครอบครัวยังคงเป็นปัญหาหลัก
รวมไปถึงการรีบโพสต์ข้อมูลช่วยเหลือติดตามบนโซเชียล
อาจจะเร็วเกินไป แล้วก็กลายเป็นดาบสองคม
ให้เด็กไม่สามารถลืมอดีตได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็ว
รวมถึงการติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอก

นี่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของอาชญากร
ที่จะใช้เป็นเครื่องมือเพื่อล่อลวงเด็ก
ให้หายตัวออกจากบ้าน
มูลนิธิกระจกเกาและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ร่วมกันเปิดเผยข้อมูลเด็กหายในช่วงปี สองพัน

ศูนย์ข้อมูลคนหายรับแจ้งเด็กหายทั้งสิ้นกว่า สี่ร้อยยี่สิบสี่ คน
ซึ่งตัวเลขดังกล่าวหากเปรียบเทียบกับปี สองพัน
กับมีจำนวนน้อยกว่าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคน
และสาเหตุหลักที่เป็นปัจจัยทำให้เด็กหายไป
คือสมัครใจหนีออกจากบ้าน
การที่เขาถูกทำร้ายถูกลงโทษ
หรือว่าถูกด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรงนะครับ
ถ้อยคำเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่เด็กฝังใจนะครับ
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเมื่อมันถึงขีดสุด
ประกอบกับเขาไปคุยกับคนในโลกออนไลน์
ไปเจอเพื่อนใหม่ไปเจอสังคมใหม่ในโลกออนไลน์
หรือคนที่อยู่นอกบ้านเนี่ย
มันก็เป็นเหตุที่ทำให้เขาสามารถตัดสินใจได้โดยง่าย
ในการที่อยากจะออกไปอยู่นอกบ้าน

คือสาเหตุหลักที่ทำให้เด็กหายตัวไป
ซึ่งมูลนิธิกระจกเงายังแนะวิธีสังเกตเบื้องต้น
ว่าเด็กมีการเก็บเสื้อผ้าไปหรือไม่
หากติดโทรศัพท์มีการนำสายชาร์จแบตไปด้วยหรือเปล่า

มีปัญหาหรือความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นหรือไม่
รวมไปถึงอาจสอบถามจากเพื่อนสนิท
ว่าเด็กมีปัญหาส่วนตัวหรือไม่
ซึ่งวิธีดังกล่าวนั้นจะเป็นประโยชน์
ในการติดตามหาตัวกลับมา

คือการสังเกตพฤติกรรมจากการใช้โซเชียลมีเดียด้วย
เพราะว่าโลกแห่งความจริง
เด็กอาจจะไม่มีใครที่ให้ความรักความอบอุ่น

ดังนั้นพอเขาเริ่มที่อยากที่จะมีคาแรคเตอร์ของตัวเอง
อยากที่จะมีเน็ตมีไอดอล

เขากลับไปเจอคนแบบนี้ในโลกของโลกออนไลน์
ดังนั้นเราจึงพบว่าเด็กบางคน
พออยู่ในบ้านก็จะมีบุคลิกแบบหนึ่ง

ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามตัว
ซึ่งการที่เด็กหายตัวไปเป็นเวลานาน
ย่อมมีพัฒนาการทางใบหน้าที่เปลี่ยนไป

พร้อมนำภาพเด็กชายเดชาวัฒน์ยาต่อหรือน้องเจด
อายุขณะหายตัวไปคือสิบสองปี
ที่หายไปจากบ้านที่อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิษฐ์
ซึ่งปัจจุบันนั้นน้องเจดมีอายุสิบห้าปีเต็ม
จึงทำภาพจำลองนี้ขึ้นมา
เพราะใบหน้าของน้องเจดจะเปลี่ยนไป
ก็คือภาพที่เราสเก็ตออกมาเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้คู่กับภาพน้องเขาจริงที่หายไป
เพราะฉะนั้นเมื่อ ประชาชนเนี่ยหรือบุคคลทั่วไปเนี่ย

ก็จะอยู่ในถูกบันทึกอยู่ในสมองอยู่แล้วนะครับ
เมื่อเวลาเจอเนี่ยภาพสองภาพเนี่ยจะสื่อผสมกันได้อยู่แล้ว
เมื่อไปเจอกับบุคคลที่มีลักษณะคล้าย
เขาก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้
ปัจจุบันการติดตามเด็กหายบนโซเชียลมีเดียนั้น
เข้ามามีส่วนสำคัญในการติดตามตัว
แต่การกระทำดังกล่าวกลับกลายเป็นดาบสองคม
ที่จะทำให้เด็กเกิดความไม่ปลอดภัย
เพราะผลกระทบที่เกิดจากการแชร์ภาพ
และข้อมูลส่วนตัวของเด็กในโลกออนไลน์นั้น
จะไม่สามารถลบออกได้โดยง่าย
และแม้จะสามารถติดตามเด็กกลับมาได้แล้ว
แต่ความผิดพลาดในอดีตก็ไม่สามารถลืมได้
เพราะข้อมูลเหล่านี้บนโซเชียลมีเดีย
จะยังคงตามหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา
ทำให้การกลับมาใช้ชีวิตตามปกตินั้นทำได้ยาก
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน